ไปฟังมุมมองของทางภาครัฐกันบ้างนะคะ

เลื่อนพิจารณากฎหมายคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ออกไปหนึ่งวันก่อนค่ะ
เนื่องจากติดพิจารณากฎหมายหลายฉบับ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะ
แต่ว่าบอกว่าจะไม่ต้องไม่กระทบสิทธิของประชาชนค่ะ

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
อยู่ระหว่างการพิจารณาของสนช.
ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีการพิจารณาอย่างรอบครอบ
ไม่ให้กระทบต่อสิทธิส่วนบุคคล
โดยส่วนตัวมองว่าการจำกัดควบคุมการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต
ถือว่ามีความจำเป็นในเรื่องของความมั่นคง
เพราะที่ผ่านมามีการใช้อุปกรณ์และช่องทางการสื่อสารในต่างประเทศมาโจมตี
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
กล่าวว่าเมื่อร่างกฎหมายผ่านถึงวาระที่สาม
คงชะลอหรือทบทวนอีกไม่ได้

แต่ได้มีการเลื่อนวาระการพิจารณากฎหมายฉบับนี้
ไปเป็นวันที่ สิบหก ธันวาคมแทน
เนื่องจากการประชุมสนชในวันนี้
มีวาระการพิจารณากฎหมายบางฉบับที่ต้องใช้เวลานานค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้ถูกแก้ไขให้ดีขึ้น
กว่าฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีเนื้อหาระบุชัดว่า
ไม่เกี่ยวกับคดีหมินประมาทตามกฎหมายอาญา
ทำให้การบังคับใช้แยกฐานความผิดกันชัดเจนค่ะ
ส่วนข้อห่วงกังวลเรื่องการปิดกั้นการเข้าถึงหน้าเว็บไซต์
ยังต้องใช้อำนาจศาลตามหลักสากล
เน้นป้องกันการนำเข้าข้อมูลที่ปลอมแปลงเข้าสู่ระบบ
แก้ไขปรับปรุงให้กฎหมายมีความชัดเจนค่ะ
ขณะที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจ ไอลอว์ ก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความกังวล
โดยก็จะเรียกร้องให้สนชยับยั้งร่างกฎหมายนี้
จนกว่าจะเปิดให้ประชาชนได้ร่วมร่างกันอย่างแท้จริง
พร้อมทั้งเชิญชวนให้คัดค้านร่างกฎหมายนี้
โพสต์แชร์แล้วก็แท็กรูปภาพเกี่ยวกับมาตรา
กระทบสิทธิของประชาชนไปยังเฟซบุ๊คของสนช.
แล้วก็สมาชิกของสนชด้วยนะคะ
สำหรับเนื้อหาของร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ถูกคัดค้าน
ก็ได้กำหนดให้ตั้งคณะกรรมการกลั่นกลองเนื้อหา
โดยมีอำนาจขอให้สารปิดเว็บไซต์ใดก็ได้
หากเห็นว่าขัดต่อศิลธรรมอันดี
เนื้อหาในเว็บไซต์นั้นจะไม่ผิดกฎหมายก็ตาม
พร้อมทั้งกำหนดเพิ่มความผิดจากการโพสต์ข้อมูลเท็จ
กระทบต่อการบริการสาธารณะ
แล้วก็ความปลอดภัยของสาธารณะด้วยนะคะ